ถามคุณสืบสกุลขับรถมอเตอร์ไซค์บนทางเท้าบนฟุตบาทผิดไหม?

ถ้าเกิดว่าขับรถไม่ต่อภาษีไม่ต่อพรบผิดไหม?

คราวนี้นี่เป็นนุ่มหัวร้อนแล้วก็กลายเป็นข่าวเป็นคราวเลยนะคะ
ท่านรองผู้ว่าโพสต์เฟซบุ๊กนี้เลย
ไปดูเรื่องนี้กันเพราะว่านุ่มหัวร้อนคนนี้
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อใส่เสื้อกั๊กด้วยนะ
อยู่ริมฟุตปาดแล้วไปเจอเทศกิจเนี่ยค่ะ

โหอะไรไม่รู้ผลักรถตัวเองแล้วก็ทืบรถตัวเอง

คือไม่ไหวแล้วมีเครื่องข้าวของด้วยค่ะ

ใจเย็นใจเย็นเนี่ยดูสิ มันเกิดอะไรขึ้นคะ
คลิปนี้เนี่ยนายสกลทีพัทยกุลรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะ
ก็โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็มีข้อความ
บอกว่าหัวร้อนเหตุเกิดที่จุดตรวจจับปรับ
มอเตอร์ไซค์ฝ่าฝืนขับขี่บนทางเท้าซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าเขตวัฒนา
คุณพี่คนนี้คงหงุดหงิดที่ขับขี่มาบนทางเท้า
แล้วถูกเจ้าหน้าที่เทศกิจประจำจุดเชิญมาเปรียบเทียบปรับ
ก็เลยออกอาการอย่างที่เห็น
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมดูเรื่องข้อกฎหมายกันหน่อย
การขับขี่หรือว่าไปจอดรถบนทางเท้า
อันนี้เป็นความผิดตามพรบรักษาความสะอาด
และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง
โทษปรับก็คือไม่เกิน ห้าพัน บาท
ส่วนคลิปนี้นะคะเป็นเหตุ
อันนี้จบไปแล้วนะคลิปนึงนะ

เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนึงเนี่ย
ถูกตำรวจโรงพักหนองเรือที่จังหวัดขอนแก่น
เขาเรียกมามาจ่ายค่าปรับ
เพราะว่ารถคุณพี่เขาไม่ได้ต่อภาษี

แต่ดูสิที่คุณพี่เขาถือมือถืออยู่เนี่ย
กำลังไลฟ์นะคะถ่ายคลิปนะคะ
แล้วก็บอกว่านี่เป็นหนึ่งในกลุ่มตรวจสอบอำนาจรัฐ
แล้วก็ให้ตำรวจแสดงใบอนุญาต
เอามาดูหน่อยใบอนุญาตตั้งด่านมีไหม
เดี๋ยวดูคลิปนี้ หน่อยค่ะ คนอื่นเขาให้ถูกต้องก่อนนะครับ คุณถ่ายได้แต่ถ้าไปลงในผมเสียหายผมก็ฟ้องข้อหาดูหมิ่นนะครับ อ่าพี่เกียงไกรครับเดี๋ยวผมจะรายงานอีกทีนะเนาะพี่เกียงไกรครับพี่เกียงไกรจะมาตรวจสอบทีนึง ได้ได้ ได้ อ่า ไป ผมไม่ได้สะทกสถานคุณเจ็ดมีนาขาดยัง ขาดยัง เออปรับนะครับอ่า สองข้อหาไม่จะทำพรบ คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ปรับข้อหา มันปรับข้อหานี้อ่า ไม่เป็นไรปรับเลยไม่เป็นไร อ่าปรับเลยไปได้ได้
พันบาทแต่ผมไม่ปรับผมจะปรับข้อหา
ไม่หยุดต่อภาษีแค่ข้อหาเดียวห้าร้อยบาท

อ้าวผมจะปรับที่ฉันมีปรับที่โรงพักครับไม่เป็นไร

มีถูกต้องเรียบร้อยคุณไปเปรียบเทียบปรับที่โรงพัก

มีเดี๋ยวผมจะให้ลูกน้องเอามาดูนะครับ
ที่แล้วคุณอย่ามาอ้างถ้าคุณไม่ผิดเขาปล่อยนะครับ

พรบคุณก็ไม่ทำนะครับ
อย่ามาขู่ตำรวจเขาทำตามหน้าที่เขามีคำสั่งแต่งตั้ง
ไม่ใช่ว่าเขาสุ่มสี่สุ่มห้าเขาจะมานั่นเขาสอบมานะครับ
เขาทำตามหน้าที่อยู่ตากเหงื่ออยู่
เวลารถโดนลักโดนชนมาแจ้งตำรวจให้เขาสกัด
ผมถามก่อนถ้าถูกเขาปล่อยไหมรถวิ่งมาเป็นพันคันอะ
อ่าโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปโรงพักกับผมแจ้งข้อหาดูหมินเจ้าพนักงาน
ในขณะปฏิบัติหน้าที่ นะครับ
เอ้ากว่าจะโอเคนะคุณผู้ชม
กล้องจากมุมของตำรวจก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้หมดเลย
สุดท้ายค่ะพี่ผู้ชายคนนี้ก็ต้องไปโรงพัก
จากโดนข้อหาที่ไม่ต่อภาษีทะเบียนรถ
ไม่ทำพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถแล้วนะ
ที่โดนเพิ่มไปตอนท้ายคลิปที่ตำรวจเขาบอกนะก็คือ
หมินเจ้าพนักงานโดนเพิ่มไปด้วยค่ะ
ซึ่งก็ถูกสารตัดสินนะคะจำคุกหนึ่งเดือนปรับ ห้าพัน บาท
แต่ว่าศาลก็ให้รอลงอาญาโทษจำคุกเอาไว้ก่อน
เห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะ
แสดงความคิดเห็นมาได้ผ่านทางไลน์หน้าจอก็ได้

คุณสืบสกุลแล้วก็ดิฉันรออ่านอยู่นะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้พอมีการโพสต์ไป
ชาวเน็ตส่วนใหญ่เขาก็แสดงความคิดเห็นแหละ
ว่าพี่ครับก่อนจะตรวจสอบอำนาจรัฐ
ตรวจสอบตัวเองก่อนไหมว่าตัวพี่ทำถูกกฎหมายหรือยัง

หากถ่ายเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอันนี้ไม่มีความผิด
แต่ถ้าเกิดว่าไปกล่าวหาเจ้าหน้าที่โดยที่ไม่มีหลักฐาน
อันนี้ผิดนะคะผิดดูหมินเจ้าพนักงานนะคะ
ทั้งสองคลิปเลยที่นำมาให้ดูกัน
ขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าโดนปรับแล้วก็โมโหหงุดหงิด
กรณีนี้ไม่ได้ต่อภาษีไม่มีพรบ
เรื่องราวบนท้องถนนแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมาย
คุณผู้ชมแสดงความคิดความเห็นเกี่ยวกับข้อกฎหมายมาเยอะเลย